หนุ่มบูมกิดกล้องนะคะหลังจากที่ออกมา
ประกาศเรื่องราวความสัมพันธ์ว่าเออถ้าเกิดว่าปลดประจำการเมื่อไหร่
จะขอสาวกิฟต์ราพดาเป็นแฟน
ล่าสุดเขาควงคู่กันไปเที่ยวไกลถึงสหรัฐอเมริกา
บอกเลยนะคะว่างานนี้มีความแซ่บส่งตรงจากทะเลแถบยุโรปมาฝากกันด้วยค่ะ
คือคู่นี้ก่อนตอนแรกก็ออกตัวแล้วนะว่าเขาแบบ
คบหาดูใจกันแต่แค่ไม่บอกกันว่าเป็นแฟนแค่นั้น
แต่ก็ดูก็รู้ว่า เออ เป็นแฟนกัน ว่าอะไรล่ะ
แต่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะต้องห่างกันไปนานถึงหกเดือนเต็ม
แต่ว่าความสัมพันธ์ของบูมกิดกล้องแล้วก็กิฟต์ราพดาเนี่ยยังคงเหนียวแน่นหนึบนะคุณ
และตอนนี้คาดว่าน่าจะใช้คำว่าแฟนได้อย่างเต็มปาก
ตามที่ฝ่ายชายเคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าเขาเนี่ย
จะทำหน้าที่รับใช้ชาติหากเสร็จสิ้นภารกิจเมื่อไหร่
ก็จะขอเข้าไปพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิง
เพื่อขอเลื่อนสถานะในทันที
ซึ่งล่าสุดค่ะทั้งคู่ควงกันไปออกทริปฉลองสถานะใหม่
ไกลถึงสหรัฐอเมริกาเลยนะคะคุณ
อีกทั้งฝ่ายชายเนี่ยยังเปิดไฟเขียวให้หวานใจได้อวดหุ่นเพลียว
ในชุดว่ายน้ำแบบทูพีชตัวจิ๋วสีดำริมชายหาด
ฟอร์ดลอเดลนะคะของรัฐฟอริดาได้อย่างเต็มที่
งานนี้เหล่าฟอลลอเวอร์ในอินสตาแกรมส่วนตัวก็ได้กำไรกันไปเต็มนะคะ
เพราะนอกจากจะได้ยนต์โฉมความงามของท้องทะเลแล้ว
ยังได้เห็นโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่
รวมไปถึงหุ่นสวยของสาวกิฟต์ที่บอกเลยว่า
ไม่ใช่ว่าจะได้เห็นกันง่ายนะคะคุณค่ะ
งานนี้ก็คงต้องรอให้ทั้งคู่บินกลับมา
แล้วประกาศสถานะที่ชัดเจนให้เราได้ฟังกันอีกทีนึงว่า
จริงแล้วทั้งคู่เป็นแฟนกันหรือเปล่า

อันนี้ไปกันสองคนใช่ไหมแต่รูปคู่เนี่ยตั้งกล้องใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาพาคนอื่นไปหรือเปล่า

กระชับความสัมพันธ์ไกลถึงสหรัฐอเมริกา
ดี ไม่มีอะไรจะพูดอะคือดีดีไม่มีอะไรจะพูดแล้ว